น่าจะยังมีคนคาใจกันอยู่
กรณีเรื่องที่ในวีมหรือว่าโม

ปืนยิงหัวตัวเองที่บอกปืนลั่น

แม่เขาแฟนเขาก็สงสัยเหมือนกัน

เพราะแม่ยังบอกเลยว่าไม่น่านะ

คุณผู้ชมย้อนไปสักหน่อยครับเหตุเกิดสี่ทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
พฤศจิกายนไอ้รอยเลือดที่เห็นคือ
มาจากการที่เพื่อนเนี่ยลากร่างของนายโม
หรือว่าในวีมสมุทรคำอายุยี่สิบปีที่เป็นรายเดอร์
ลากลงมาจากชั้นห้าครับของคอนโดเลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยญาติญาติของนายโมก็มาเห็นร่างปุ๊บแทบเป็นลมคุณผู้ชม
ชาวบ้านนี่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
ขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้มีหลายประเด็นให้สงสัยครับ
เรื่องแรกเลยคนที่แจ้งกู้ภัย
ไม่ใช่เพื่อนทั้งสามคนของนายโมนะ
ที่บอกว่าดื่มเหล้าด้วยกันแล้วเมาไม้กันหมดอะ

ชื่อว่าคุณอานิรุธแตงเหลืองอายุสามสิบสี่ปี

คุณอนิรุธเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมกินข้าวอยู่

อนิรุธมันมีเลือดอยู่หน้าคอนโดไปดูหน่อยดิ
อันนี้รุธก็เลยเดินไปดูครับ
เห็นในโม นอนหายใจโรยรินอยู่แล้ว

จังหวะแรกที่เห็นคือมันพาลากลงมา

หรือน้องลื่นตกบันดงบันไดอะไรไหม

มีว่าเลือดออกแบบอยู่ดีเลือดออกไม่ได้
ผมเลยเอาความจริงสารภาพมา
มันก็ร้องไห้ร้องไห้แต่ก็บอกว่า
ผมมาเตือนมันแล้วไม่ให้มาเล่นปืนเนี่ย
โอเคกูเข้าใจแล้วนั่นแหละ
ผมบอกผมเข้าใจแล้วผมก็เลยโทรเรียกอาสาอะไรอย่างนี้ครับ
นี่แหละครับพี่อนุพี่อนิรุธก็เล่าให้ฟังว่า

เพื่อนก็บอกว่า ผมก็เตือนมันแล้ว
หมายถึงเตือนโมนะเตือนมาแล้ว ไม่ให้มันเล่นปืน อืม
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวเพื่อนของโมทั้งสามคน

ยึดปืนลูกโม่จุดสามแปดของกลาง
ที่ซ่อนอยู่ในรถเก่งของเพื่อนคนหนึ่งไปตรวจสอบครับ
จากการสอบปากคำเพื่อนของนายโมทั้งหมด

ปั้งปืนลั่นใส่หัวตัวเองครับ

ก็หวังให้คนมาช่วยแต่ไม่ทัน

แล้วก็เพื่อนผู้หญิงของนายโมเนี่ยออกจากโรงพักมีญาติคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่จังหวะออกมาจากห้องสอบปากคำนะมีญาติคนหนึ่งบุกคว้าแขน คว้าแขน

ไม่ได้ลงไปด้วยเลยข้างล่างอะ ได้ไหม เอาไปไหนวะ
ญาติของโมจะทวงถามซะให้ได้ว่าปืนลั่นจริงเหรอ

ก็นี่ไงเพราะว่าเอาจริงนักข่าวก็พยายามถามตลอดอะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เนี่ยคุยกับญาติโมนี่ถือว่าตอบมากสุดแล้วนะ
เพราะกับนักข่าวไม่ตอบแม้กระทั่งนักข่าวจะบอกว่าพยักหน้าก็ได้
ใส่หัวก็ได้ก็ไม่ตอบคือเอากระดาษบังหน้าอย่างเดียวเลย

อีกคนที่ไม่เชื่อว่าโมจะทำปืนลั่นใส่ตัวเองคือแม่ของโมครับ ครับแม่ว่า
ถาวรอายุห้าสิบเก้าปีบอกโมลูกชายแม่ไม่ใช่คนก้าวร้าว
ไม่เชื่อหรอกนะว่าโมจะทำปืนลั่น ยังติดใจสาเหตุการตายอยู่เลย
เพราะตามร่างกายของโมเนี่ยมีรอยฟกช้ำด้วยนะ
โดยเฉพาะที่ดวงตาครับฟังคุณแม่ถาวรหน่อยครับ
ถ้าเกิดว่าปืนลั่นจริงทำไมลูกตาเขียวเหมือนโดนชก
ลองดูในภาพสิตาเขียวปัดเลยอะ มันจะเป็นไปได้ไหม

ก็ติดใจที่บอกว่าอะไรนะแบบว่าจะช่วย
ชั้นห้าลงมาชั้นสามทำไมอืมเออติดใจแค่เพราะตอนแรกมันให้ให้
แล้วเขาบอกได้ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงมันลั่นยังไง
คนหลังเนี่ยคุณผู้ชมคือแฟนของโมนะ บอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยมาสารภาพเรื่องปืนว่าอืม
ไอ้ปืนนั้นน่ะไม่ใช่ของโม แต่ว่าโมเนี่ยถูกใครยิง
ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ

เพราะว่าคำให้การเนี่ยยังมีพิรุษนะ
ตำรวจเขาสังเกตได้ถึงพิรุษ

ถ้าเพื่อนเป็นคนยิงโมตายเนี่ย